สิงหาถึงสองกันยาที่โดนีเซียนะครับ
ใช้เด็กเล่นเลยนะครับเพราะว่าจะเตรียมทีมคัดเลือกโอลิมปิกในปีสองพันยี่สิบด้วย
เรื่องต้นครับผู้เล่นแกนหลักมีห้าสิบคนจะคัดตัวให้ดีที่สุดมาเลย
แล้วก็ต่อยอดไปนะครับเริ่มต้นเลย๔เกมสองพันสิบเก้าที่ฟิลิปปินส์ด้วย
แล้วก็มาต่อที่รอบสุดท้ายถ้าเราผ่านเข้าไปได้
ซึ่งก็จะมีโคต้าโอลิมปิกสามทีมเป็นเดิมพันธุ์ใน
ในปีสมัยต่อไปนะมีการเข้าโอลิมปิกนะครับ
ชุด ยี่สิบสาม ปีนะครับ ก็จะเป็นชุด ที่ต้องเตรียม ฟุตบอล อีก สอง ปีข้างหน้าที่จะมี มีขึ้นอีกอีก สอง ปีข้างหน้า
ก็จะเป็น เราก็ต้องดูว่าใครจะเหมาะสมที่สุดนะครับ
ที่ จะ
มาทำชุดนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ชุดนี้ชุดเดียวก็จะเป็นชุด ทั้ง สิบหก ปี สิบเก้า ปี
แล้วก็ชุด ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ซึ่งก็จะคัดเลือกจากโค้ชที่เพิ่งจะจบโปรไลเซ็นต์มา

แล้วก็ที่สำคัญคือต้องปฏิบัติตามแนวทางที่สมาคมวางไว้อย่างเคร่งครัด
รวมถึงระบบการฝึกซ้อมแล้วก็ระบบทีมด้วยนะคะ
ส่วนนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกว่าในเอเชียนเกมค่ะสมาคมก็ตัดสินใจจะไม่หยุดเกมการแข่งขันในเกมลีกนะ
เพราะว่าจำเป็นจะต้องปิดฤดูการให้ทัน
เพื่อที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะต้องเตรียมสู้ศึก
อาเซียนคลับ สองพันสิบแปด ในช่วงปลายปี
ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องเลือกผู้เล่นที่ดีที่สุดไปแข่งขัน
ซึ่งอาจจะมีผู้เล่นบางส่วนที่อายุเต็ม ยี่สิบสาม เข้าไปแข่งขันด้วย
แต่ทั้งหมดก็เพื่อเป็นการสร้างทีมสู่ทวนาเมนต์ต่อไป
ขณะที่การประเมินผลงานของสวรรยันโควิช
ก็เป็นเรื่องที่สรรจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่ตัดสินใจ
ว่าสัญญากับสมาคมมีถึงปลายปีนะ
แต่ว่ากุมภาพันธ์ก็จะมีการพูดคุยแล้วก็ประเมินผลงานอย่างเป็นทางการ ส่วนเรื่องของตัวแทน อ๋อ
งานของรายวัชเขารับทราบความเสี่ยงอยู่แล้ว
ผมคิดว่าตรงนี้เขาต้องรับความเสี่ยงและรับผิดชอบกับผลงานอยู่แล้วครับ